คุณผู้ชมคะเตือนภัยกันหน่อยค่ะบางทีเนี่ยเราขับรถตามคันข้างหน้า
แล้วคันข้างหน้าทำของตกทำของหล่นไว้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
นี่เป็นเหตุการณ์สลดที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยนะคะ
ประมาณหกโมงเช้าผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาก็ขับกระบะ
ในนั้นก็มีเมียมีญาติจะพาไปหาหมอ
ปรากฏว่าไปเจอยางอะไหล่ของรถบรรทุกค่ะคุณ
มันตกอยู่ที่กลางถนน แล้วมันก็ใหญ่มาก

แล้วก็มีการหักหลบรถจนไปชนเสาไฟฟ้า
แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ

บางบัวทองสุพรรณบุรีที่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี
ทะเบียนกไก่นหนูเจ็ดห้าสี่เก้าสุพรรณบุรีเนี่ยนะคะชนอัดอยู่กับเสาไฟฟ้าแบบนี้
แล้วดูสภาพหน้ารถสิคะคุณทัศนัยคุณผู้ชม โอ้โห
คือมันยับไปหมดเลยอะค่ะผู้เสียชีวิตคือนางสาวนฤมลผลทิพย์อายุสามสิบปี
นั่งอยู่ที่ข้างหน้าข้างคนขับส่วนที่เบาะหลังเนี่ย
ก็คือนางสวาดวงสวดอายุ สี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็นางบุญกล่ำคุ้มอายุ แปดสิบสาม ปี
เป็นภรรยาเป็นญาติของคนขับรถกระบะนี่คือคนขับรถกระบะนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางเนี่ย
นำร่างผู้เสียชีวิตออกมาส่วนคนขับรถกระบะคนนี้ค่ะ
นายชวลิศพานแก้วอายุสามสิบปีก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แล้วก็ดูสิคะร้องห่มร้องไห้ปิ่มจะขาดใจ
จากการสอบถามนายชาวลิตก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าผมขับรถมาจากสุพรรณบุรี
จะพาเมียก็คือนางสาวนรมน
แล้วก็ญาติญาติไปหาหมอที่โรงพยาบาลโรคทรวงอก

ก็เห็นว่ายางอะไหล่รถสิบล้อเนี่ยมันหล่นอยู่กลางถนน
แต่จังหวะนั้นคุณทัศนัยมันเป็นจังหวะที่แบบกระชั้นชิดแล้วแล้วมันเบรกไม่ทัน
ก็ชนยางอะไหล่อย่างจังเลยนะคะ
แล้วรถเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้าอย่างแรง
ทำให้ภรรยาแล้วก็ญาติที่นั่งอยู่ด้านหลังอีกสองคนนี้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจในจุดที่เกิดเหตุอย่างละเอียดนะคะ เพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป